ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรัก
หรือว่าการจับได้ว่าคู่ครองของเราจะเป็นสามีภรรยาแฟนนุ่มหญิงสาว
แล้วแต่มีคนอื่นมีชู้ แล้วมันก็นำมาสู่ความรุนแรงเยอะแยะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเลือกวิธีนี้เขาคิดถึงลูก
เขามีลูกเล็กเขาเฝ้าจับตามานานว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยต้องมีชู้
พอจับได้คาหนังคาเขาเขาก็ใช้วิธีอัดคลิปเพื่อหาหลักฐาน
จะได้เลิกกันแยกกันเดี๋ยวท่านดูนะฮะ
ผัวอยู่ใส่กลับยัง มันเป็นแผน ไปดิ ขึ้นรถน้ำกันดิ เออ ได้กันหลายเทื่อแล้วตั้งแต่มาพุ่นอะเพิ่ง

นี่ฮะคือถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นก็อาจจะจบลงด้วยความรุนแรง

ใช้ปืนยิงใช้อาวุธทำร้ายกันหรือว่าตบตีต่อยเตะกัน
แต่ผู้ชายคนนี้ครับเขาอายุยี่สิบแปดปีนะฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องเช่าห้องพักแถวปฐุมธานีนะครับ
แต่ว่าเขาอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาลนะฮะ

อายุยี่สิบแปดบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
วันนั้นเขาโกหกภรรยาของเขาว่าเขาจะกลับบ้านมาเยี่ยมลูกที่บึงกาล
แต่เขาแอบอยู่ที่ห้องเช่าฝั่งตรงข้ามห้องเช่าของตัวเอง
เพื่อจะรอดูว่าเมียรักของเขามีชู้จริงหรือไม่
แล้วเขาก็เห็นว่า ภรรยาของเขาพาชายอื่นเนี่ยมาที่ห้อง
เข้าไปอยู่ในห้องนานสี่ชั่วโมงกว่า

รอจนออกมานะไม่ไปเคาะนะครับรอจนออกมานะครับ
พอทั้งคู่ออกมาก็เดินไปคุยพร้อมกับอัดคลิปไปด้วย
ตอนนั้นเขาโกรธมากเสียใจมากแต่คิดว่าความรุนแรงคงไม่ช่วยอะไร
ตั้งสติว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงเพราะว่าถ้าเขาทำอะไรลงไป
ลูกเขาจะอยู่กับใครเขามีลูกชายอยู่นะฮะ
ก็เลยไม่ทำร้ายทั้งคู่แต่ก็ตัดสินใจเนี่ยฮะ
จับได้คาหนังคาเขาแล้วก็เอาเป็นว่าเลิกกันก็แล้วกัน
แต่ลูกวัยสามขวบที่เป็นลูกชายต้องอยู่กับฉัน
แล้วเขาก็ลาออกจากงานที่นั่นเลยที่ห้องเช่าที่อยู่ด้วยกันแล้วทำงานอยู่ด้วยกันแถวนั้น
กลับมาอยู่บ้านที่บึงการทุกวันนี้ยังตกงานนะฮะ
เพื่อที่จะอยู่กับลูกชายวัยสามขวบแล้วก็รอหางานใหม่นะครับ
ล่าสุดชายคนนี้นะครับได้โพสต์ข้อความนะครับ
ในเฟซบุ๊คที่โพสต์คลิปเอาไว้นั่นแหละ
บอกว่าสุดท้ายแล้วผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่เป็นชู้กับเมียเขาเนี่ยนะ
ก็กลับไปหาลูกเมียของตัวเอง
ส่วนเมียของเขาเนี่ยจะพยายามจะกลับมาเอาลูกคืน
มันจะจบง่ายไปไหมเขาไม่ยอมแน่
ขอความเป็นธรรมให้เขาด้วยอย่าให้ใครเอาลูกเข้าไปนะ
แล้วก็ล่าสุดเราติดต่อถามไปนะครับ
ฝ่ายชายเขาบอกว่าทางญาติฝ่ายหญิงมาเจรจาแล้ว
ตกลงก็ยินยอมให้ฝ่ายชายคนนี้ได้เลี้ยงดูลูกต่อไป
เอาเป็นว่าขอให้จบกันเท่านี้
ซึ่งฝ่ายชายคนนี้เขาบอกเขาก็พอใจนะ
คือเขาเลี้ยงลูกของเขาได้แต่ถ้าจะมาเยี่ยมลูกอะไรก็ได้ไม่มีปัญหา
เพียงแต่ว่าจบแล้วก็จบกันไป
อืมแต่พี่เขาใจเย็นมากนะ ใช่
คือความจริงมันก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่จบลงด้วยไม่มีความสูญเสียได้ ใช่
ใช่เนี่ยเพราะหลายข่าวที่เราเล่าไปเวลาเจอแบบนี้โอ้โหมันจบด้วยการสูญเสีย

ครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือการไปโพสต์คลิปแบบนี้ในแง่มุมกฎหมายมันก็มีอยู่ใช่ไหม
ถ้าจะใจเย็นกว่านี้ก็อาจจะใช้เป็นหลักฐานทางคดีแต่ไม่ต้องโพสต์ก็ได้
แล้วก็บอกกับฝ่ายหญิงเขาว่าเราจับได้แบบนี้แล้วเนี่ยยังไงก็เลิกกัน
แต่ว่าเราขอลูกดูแลเขาแล้วกัน